คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามเหตุนี้กันนะครับ

ใช่ค่ะแล้วคราวนี้เข้ามานะ
บุกเดี่ยวขู่จะเผาร้าน

แล้วในนั้นเอ๊ะมีน้ำมันเหรอ

ตอนแรกเอามือถือมาวางตรงเคาน์เตอร์ข้างหน้านะ

ผมว่าตอนนั้นพนักงานคิดว่าอะไรรู้ไหมคุณ

แต่พอดูไปแล้วมันไม่ใช่สเปรย์แอลกอฮอล์ไง
แล้วเหตุการณ์นี้พนักงานเองก็ตกใจมากนะ

ทีแรกเขาจะให้คุยกับคนในสายด้วยนะ

แล้วตอนนี้คือพนักงานทำอะไรไม่ถูกแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะ
ผู้ชายคนนี้เข้ามาในร้านทอง
แล้วเอามือถือวางไว้ตรงตู้กระจก
หลังจากนั้นก็ขู่พนักงานร้านทอง

เอาอะไรที่บรรจุอยู่ในฟอกกี้มาฉีด

ขู่ว่าเดี๋ยวจะจุดไฟเผาทั้งร้านเลย

เอาไปหลังจากได้ทองไปพอใจแล้วเนี่ย

นี่เขาอยู่ตรงนี้สองนาทีนะแล้วก็เปิดลิ้นชักเอาเงินสดด้วย

ที่ได้ไปเนี่ยทองสองสลึงสิบหกเส้น
ทองหนึ่งบาทยี่สิบสองเส้นแล้วก็ทองสองบาทอีกเก้าเส้น

เขาก็ต้องถีบถีบประตู นี่ครับ
นี่ประตูเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็วิ่งหลบหนีออกไปด้านนอก
แล้วเป็นตอนที่ห้างจะปิดร้านทองจะปิดสักประมาณทุ่ม
เนี่ยจะเกือบจะทุ่มหกโมงสี่สิบกว่านาทีนะคะ

อย่างที่บอกค่ะว่าทองทั้งหมดที่เอาไปเนี่ยสี่สิบเจ็ดเส้น
แล้วที่คุณบอกว่ามีเงินสดด้วยนะเงินสดอีกสองแสนค่ะ
รวมแล้วทั้งมูลค่าทองและเงินสดเนี่ย
รวมแล้วหนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาทนะ
ได้ไปเยอะนะ ใช่แล้วออกไปทางด้านหลังเลย
ทะเบียนอะไรไม่แน่ใจจอดอยู่หลังห้างไง

เราก็เลยไปถามรองผู้กำกับที่สอนอสายไหมหน่อยค่ะ
พันตำรวจโทพงศิษย์ท่านบอกแบบนี้
คนร้ายที่ก่อเหตุรู้ตัวแล้วนะ
อยู่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตามประกบตัวอยู่
รายละเอียดอื่นยังไม่อยากเปิดเผย

บอกว่าคนร้ายมาถึงเอามือถือวางก่อน
มือถือวางตรงเคาน์เตอร์นั่นแหละที่คุณผู้ชมเห็นเขาเขาจับอยู่นะคะ

คุยในมือถือถามว่าปลายสายคือใคร

จังหวะนั้นเขาก็เอาไฟแชคมา ขู่จะเผาร้านแล้วครับ
ทำเป็นจะชักอาวุธออกมาจากกระเป๋าอีก
โอ้ยสุดท้ายพอพนักงานวิ่งหนี
เขาก็ปีนข้ามเคาน์เตอร์มามากวาดทองไป
ก่อเหตุแบบไม่ได้รีบร้อนมากนะ

เรื่องการฉีดฟอกกี้แล้วในนั้นมีน้ำมัน

ไอ้ที่คนร้ายทำเจตนาคือจะข่มขู่แค่นั้นใช่ไหม
อืม นี่แหละ

ก็ต้องรอจับกลุ่มตัวต่อนะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นเหตุอุกอ่านจริงได้ทองได้เงินไปเยอะเหมือนกันนะครับ